ติดตามกันต่อเลยนะคะเรื่องของวิกฤตโควิดสิบเก้านะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดรับเรื่องร้องเรียน
คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าก็คือมีหลากหลายสาขาอาชีพ
ก็เปิดให้ร้องเรียนแต่ปรากฏว่ามีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่ามีประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยพยายามจะบุกขึ้นไปบนเวที

โครงการเราไม่ทิ้งกันว่าเออทำไมเขาถึงไม่ได้
มันก็เลยกลายเป็นวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ
ขณะเดียวกันเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ในไทย
ยังอยู่ที่สองรายด้วยกันค่ะ
โดยนแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
ก็แถลงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะ
วันนี้มีผู้ป่วยใหม่ทั้งหมดเนี่ยสองราย
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อค่ะ
เป็นชาวกรุงเทพมหานครเพศหญิงอายุสิบเก้าปี

มีคนในครอบครัวป่วยด้วยโรคนี้ถึงสามคน
คือพี่เขยพี่สาวแล้วก็หลานสาว
ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นหญิงชาวนราธิวาสอายุห้าสิบเอ็ดปี
ขณะเดียวกันผู้ป่วยที่รักษาหายก็เพิ่มขึ้นมาสองราย
และยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สามพันสิบเจ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้วค่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก๑๖๓ราย
และเสียชีวิตสะสมในไทยตอนนี้ ห้าสิบหก ศพค่ะ
ส่วนเรื่องของการรับเงินเยียวยาเนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนกว่า สองพัน คนที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า
มายื่นเรื่องร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์
ซึ่งเปิดเป็นสถานที่รับเรื่องร้องทุกข์จากทุกกลุ่มสาขาอาชีพเป็นวันแรก
บรรยากาศช่วงบ่ายเขาบอกว่าวุ่นวายเลย
เพราะว่ามีคนขึ้นไปบนเวทีไปทวงถามสิทธิ์ในการเยียวยาด้วยนะคะ
ไปดูบรรยากาศช่วงชุลมุนที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
นั้นมันก็แสดงว่า วันนี้วันที่ สิบสอง จะเป็นวันสุดท้ายของขีดถูกสีเหลืองนี้
ของรอบแรกนี้ ใช่ไหม
ทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็บอกว่า
ตอนนี้มีประชาชน หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะที่มายื่นเรื่องร้องทุกข์
จากการได้รับผลกระทบซึ่งถือว่ายอดน้อยกว่าปกติ
ก็เข้าใจนะคะว่ากระบวนการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยจะถึงมือประชาชนแล้ว
เพราะว่าวันนี้มีการโอนเงินไปให้ประชาชน สิบเอ็ดล้านแปดแสนคน
และมีผู้ผ่านการคัดกรองไปแล้วใน สิบสี่ ล้านคน
ทั้งหมดจะมีการจ่ายให้จบภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ส่วนกระบวนการทบทวนสิทธิ์ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
บอกว่าจะสั่งให้จบเรื่องทั้งหมดเนี่ยภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ